หมอไก่เนี่ยเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงราศีที่ดวงดีจะมีคนอุปถัมภ์
อ่าใช่นะคะในช่วงนี้เนี่ยจะมีอยู่ถึงสามราศีด้วยกัน
และที่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
โอ้โหถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีแน่นอน
งั้นเริ่มเลยค่ะราศีแรก ก็คือชาวราศีกัน

ใช่เลยค่ะชาวราศีกันนะคะเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น
ดวงดีทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
และในช่วงนี้เรียกว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหดวงของคุณเนี่ยเรียกว่าพุ่งแรงแบบใครก็ฉุดไม่อยู่เลย

เรียกว่าเป็นช้างเผือกในที่ทำงานเลยก็ว่าได้
สุดยอดราศีกันใช่ไหมคะ

เรื่องของการงานดีมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูแน่นอน

อ่านะคะแต่ว่าเวลาที่การงานของเราเนี่ยดีมาก
มากมันย่อมแบบมีคนแบบอิจฉาเราอะ

อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเวลาที่เราแบบหน้าที่การงานดีก็จะมีคนแบบไม่ชอบ
นะมีคนในช่วงนี้ มันมัน มันมันไส้ เออมีคนมัน ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้ชาวราศีกันนะคะอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของแบบการหนักใจ
ในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
อาจจะโดนแบบโดนรังแก่โดนแกล้งโดนว่าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าจริงมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตัวเรามาก

ถูกนะคะสำคัญนะคะ
เหมือนก้อนหินที่อยู่ในมือเราถ้าเราไม่บีบมันเราก็ไม่เจ็บ

นี่โหก้อนหินก้อนนั้น
สุดยอดคุณชนะเหมือนคุณจะพูดอะไร
อยากจะบอกว่าแบบเวลามีคนอิจชงอิจฉาเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีกันก็อาจจะต้องมีเคล็ดลับ
ในการที่จะทำให้ดวงของเรามันรุ่งยิ่งขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีกันนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
อาหารการกินเช่นในเรื่องของการตักบาทก็ได้

เช้าหรือว่าในเรื่องของการบริจาคทุนอาหารกลางวัน ค่ะ
ให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นกันค่ะ
เป็นการถวายเรื่องของอาหาร
ให้กับไปถวายสังขทานก็ได้
หรือว่าถ้าช่วงนี้เราสามารถเอาของไปใส่ในตู้

เช่นกันค่ะขอให้เป็นอาหารของกินขนมได้หมดเลย
ก็คือเป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานเหรอคะ

จริงทุกราศีสามารถทำได้เหมือนกันไหมคะ
เนี่ยมากนะคะแต่ว่าเรื่องราวดีแบบนี้

ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะคะ
ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ถ้าสมมุติว่าสิ่งใดที่ทำให้ชาวราศีตุล
ตอนนี้กำลังเครียดกังวลใจทุกข์ใจอยู่
อดทนนะคะอีกไม่นานคือมันจะหายไป
ค่อยคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
โดยเฉพาะงานที่คุณทำมานานแล้ว

ก็คืองานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ด้วยสองปัจจัยอย่างแรกเลยก็คือความสามารถของตัวคุณเองนะคะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมีคนคอยช่วยเหลือ

มันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะ

เวลามีอะไรให้พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก
บางคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าหาผู้ใหญ่เลย
ห้องเนี่ยอาจจะแบบพอเวลาเดินผ่านปุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้กลับ
ภัยดีอยู่แล้วด้วยนะคะไปทำบุญเสริมดวงกันซะหน่อยละกันนะคะ
ยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งราศีที่ดวงดีมีคนอุปถัมภ์นั่นก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศรีมีนนะคะในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหการงานเนี่ยราบรื่นอย่างยิ่งเลยนะคะ
จะทำอะไรมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาและค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดี
แต่ว่าชาวราศรีมีนช่วงนี้แบบจะกลายเป็นคนขี้บ่น
ขี้บ่นเพราะว่างานมันเยอะงานเยอะก็คือจะมีงานเข้ามาให้คุณเนี่ยรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง
บางคนไม่ต้องราศีมีนก็ขี้บ่นนะ
เหรอคะ เออไม่ได้ว่าคุณ

แต่จะบอกว่าราศีมีนนี่แหละที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกนิดหน่อย
ว่าแบบเหมือนขี้บ่นใช่ไหม

งานเยอะก็เลยบ่นหน่อยบ่นนิดบ่นหน่อยระบายความเครียด
ใช่ค่ะแต่ว่างานเยอะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
คือมันจะแค่เหนื่อยอย่างเดียวแค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
และแถมดวงมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ

ใช่ค่ะแต่ว่าเขาจะช่วยเหลือแบบเงียบนะ
แล้วจะช่วยเหลือแบบไม่ได้ออกตัวไม่ได้ออกสื่อ

อาจจะให้คำแนะนำคำปรึกษาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ราศีมีนเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ
งานเยอะนั่นก็แปลว่าคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้ง่าย
แล้วเงินก็จะตามมาด้วยอันนี้สำคัญนะหมอไก่นะ
เคล็ดลับเสริมดวงของราศีมีนกันหน่อยค่ะ
ขอให้ชาวราศรีมีนนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เช่นเป็นการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้การบริจาคหนังสือก็ได้
หรือว่าเป็นการอ่านหนังสือเสียงให้กับผู้พิการทางสายตาก็ได้
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำง่ายมากนะคุณผู้ชม
สามารถอ่านนิทานหรืออ่านหนังสือด้วยการอัดเสียงของตัวเอง
แล้วก็ส่งไปได้เหมือนกันเป็นการแบบทำบุญด้วยการศึกษา
อีกหนึ่งรูปแบบที่ง่ายมากแล้วไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์อะไรเลยด้วย
จริงแล้ววิธีการเสริมดวงในหลากหลายรูปแบบที่หมอไก่พูดมาวันนี้
สามารถเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือทำให้ดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วเนี่ย

ก็จะทำให้อุปสรรคปัญหามันคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้น

ใช่ราศีอื่นจะน้อยใจไหมคะหมอไก่
เราจะต้องทำยังไงถ้าเกิดเราสองคน

มีดวงด้วยช่วงนี้ จะทำยังไงดีคะหมอไก่
จะมีคาถาเมตตามหานิยมมาฝากกัน
งั้นท่องพร้อมกันเลยค่ะยังไงคะ
อย่างแรกนะคะวิธีการก็คือให้คุณทำจิตใจให้สงบก่อน
มีสมาธิจากนั้นตั้งนโมสามจบ
แล้วก็ท่องคาถาตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ เก็บไว้เลย
เมตตามหานิยม
อันนั้นหลวงพ่อคูณค่ะคุณ
ท่องนโมสามจบก่อนอื่นก่อนที่คุณจะทำอะไรนะ
คุณทำใจคุณให้สงบก่อนคุณชนะ
ก็อยากจะเมตตามหานิยมไง
เมตตามหานิยมเนี่ยคาถาแบบนี้
คุณถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะคะแล้วก็สวดมนต์เหมือน
คือจริงแล้วเนี่ยทุกวันเราควรจะสวดมนต์ถูกไหมคะหมอไก่
แล้วก็เพิ่มคาถาเมตตามหานิยมนี้เข้าไป
คือจริงเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่
มันเหมือนพวกเรื่องของเมตตามหานิยมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ดีมีคนมาคอยช่วยเหลือเรา
และยิ่งถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจแล้วเนี่ย
โอ้โหก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่มันก็เป็นพลังคูณสองเลย

เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะได้คาถาไปแล้ว

สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำจิตใจให้สงบแล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะสำหรับเคล็ดลับดีค่ะ
ย้ำกันตรงนี้นะเจอกับหมอไก่ในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ